มันก็หลายปีแล้ว เลิกพูดถึงอายุ ไปดูเรื่องของน้ำใจ
ที่เรามีให้กันและกันไม่ใช่แค่คนสู่คนนะ
แต่ว่าเป็นน้ำใจที่จากคนสู่สัตว์เป็นภาพที่ประทับใจจริงครับ
นี่ไงโอ้โหคุณเห็นนะรถเยอะนั้นน่ะ มากหลายเลนด้วยค่ะ
แต่นี่ครับคุณตำรวจท่านนี้ต้องชื่นชมปรบมือให้จริงครับ
หยุดรถให้ให้กับสุนัขสองตัวได้ข้ามถนนนี้ไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะผมเห็นแวบแรกนี่ผมรู้เลย
ที่ไหนคะ ผมรู้เลยเนี่ยแถวเนี้ยบริเวณถนนประดิษฐ์มนูธรรมกทมแถวนั้นเขาเรียกว่าเลียบด่วน
เรียบทางด่วน อ่า เยอะรถติดด้วย รถเยอะมาก อืม
แต่พอคุณตำรวจท่านนี้เดินลงไปโบกไม้โบกมือให้หยุดทุกคนก็หยุดจริงๆ
ให้ความร่วมมือดี ถึงทุกคนจะรีบรถจะเยอะแต่พร้อมจะมีน้ำใจ
ถูกต้องเลยหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมคุณตำรวจต้องโบกให้หยุดด้วย
มีอะไรเกิดขึ้น คือแถวนี้เนี่ยนะคือลักษณะว่าท่านเนี่ย
คุณตำรวจท่านเนี้ยก็คงจะเห็นเจ้าสุนัขตัวเนี้ย
มันจ้องจ้องมองคอยจะข้ามถนนบ่อยหรือเปล่า เออก็เป็นไปได้
เป็นภาพชินตา แต่ตรงนี้รถเยอะ แต่ตรงนี้รถเยอะไง
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกแล้วก็ชื่นชมจริงก็คือตำรวจคนนี้นะ
ก็คือตำรวจจราจรคนที่เขามีชื่อว่าดาบตำรวจบุญเรืองนินชัย
เป็นผู้บังคับหมู่งานจราจรสนวังทองหลาง อืม
เรียกสั้นว่าดาบเรื่อง ดาบเรื่องขอบคุณดาบเรื่อง
คุณตามเรื่องจริงนะครับกับการทำงานสุดความสามารถ
แล้วก็ภาพแบบนี้ออกมาผมก็อยากจะบอกเพื่อชื่นชมจริง
นะในการปฏิบัติหน้าที่ ใช่คือบางทีถนนเส้นนั้นอะ
รถมันเร็วด้วยแล้วรถมันเยอะด้วยมันก็ยากที่น้องหมาจะข้ามถนน
เพราะฉะนั้นนะเราหาทางข้ามหมาไหมเป็นทางหมาลายไหม
เป็นเป็นทางหมาลายเขามีแต่ทางม้าลาย
ต้องมีทางหมาลายอันนั้นให้คนข้ามอันนี้ทางหมาลาย